พูดถึงความเสียของอดีตนางงามรุ่นใหญ่พี่เอ๊ชุติมากันหน่อย
คุณรู้ไหมว่าพี่เอ๊เนี่ยแตะเลขห้าแล้วนะคะ

โอ้โหสวยเสียเปี๊ยะปังมากจริง

อืมใช่ไหม เด็กแล้วเป็นอมตะหรือเปล่า
ถึงสวยขนาดนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าหวานใจหนุ่มวัยยี่สิบปีเท่านั้นเองค่ะคุณ
พี่เอ๊ก็บ่มเพาะความรักกันมานานสองปีแล้วนะคะ
ซึ่งสองปีที่ผ่านมาพี่เอ๊บอกว่ามีความสุขมากคุณ
ทั้งตัวเองแล้วก็แฟนปรับตัวเข้าหากันได้เป็นอย่างดีเลย
และที่สำคัญนะไม่กลัวเลยว่าเด็กจะมาหลอกไม่กลัว
ไม่สนด้วยว่าใครจะมองว่าตัวเองเป็นคนตันหากลับ
พี่เอบอกอย่างนี้บอกว่าเตรียมตัวเตรียมใจ
แล้วก็มองความรักครั้งนี้เอาไว้หมดแล้วค่ะ
ชีวิตจริงไม่ใช่อิงนิยายไม่ใช่นิยายนะคะ

ก็เข้าใจอาจจะมีงุ้งมิ้งกันบ้าง
แต่ไม่ใช่ทะเลาะกันหนักหน่วงอะไรอย่างนี้ตามด้วยตามวัย

ค่ะโทรมาอยู่นี่นะคะอยู่นี่นะจ๊ะรักนะจุ๊บอะไรอย่างนี้
คือจะเป็นอย่างนี้ทุกวันตื่นมาก็คือจะต้องหอมแก้มกันอยู่ทุกวัน
เดี๋ยวคนจะว่าอีบ้านี่ป้าจันหากลับมีมีคนเคยเฟสด่าชนะ
พี่ก็ด่ากลับเลยไงเออ ไม่มีแล้วไม่กล้าแล้วเพราะ

น้องไม่เคยมาเกาะบ้านน้องมีฐานะอยู่แล้วนะคะคุณพ่อเป็นตำรวจคุณแม่ก็เปิดร้านเปิดร้านอาหารอยู่แล้ว
คือเราอายุเยอะเนอะเพราะวันหนึ่งเขาจะไปจากเราก็คือเราเข้าใจ
แต่ให้บอกเราไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาสวมเขาเลยแล้วเราเห็นแล้วตบนะจ๊ะตบนะจ๊ะตบนะจ๊ะเออตบนะจ๊ะเสียนะจ๊ะแรงจ้ะแรงมาก
ชอบมาก ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมาแล้วเดินแบบหายไปไม่บอกอะไรตบนะจ๊ะ แล้วตบนะจ๊ะ
แต่ว่าใช่ถ้าเกิดจะไปถ้าแบบอะไรอย่างนี้ก็มาบอกกันตรงเราเข้าใจเพราะพี่เอก็ผ่านอะไรมามากมายแล้ว
กับชีวิตความรักของเขานะ ตอนนี้มีความสุขดีก็ happy อวยพรกับพี่เอด้วย ใจต้องนิ่งด้วยนะ ที่เขาบอกว่ารุ่นใหญ่ใจ แล้วก็ใจต้องดีด้วยนะ
คือต้องคิดบวกมองโลกในแง่บวกอะมาด่ามาพี่ด่า เออได้ฟังสัมภาษณ์แล้วก็รู้สึกดีไปตาม อารมณ์ดีด้วย เราก็ยิ้มตามกันไปใช่